และก่อนหน้านี้มีคำสั่งของคสชนะครับใช้มาตรา สี่สิบสี่
เป็นคำสั่งเพื่อจะคุมเข้มความปลอดภัย
หลายคำสั่งหลายชุดหลายฉบับด้วยกัน
ไทยรัฐทีวีรวบรวมครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่งชุดล่าสุด
รวมไปถึงย้อนกลับไปว่ามีแนวทางในการคุมเข้มความปลอดภัยบนท้องถนนอย่างไรบ้าง
เอาจากคำสั่งแรกก่อนเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ประกาศชัดเจนน่าจะรู้กันแล้วนะครับ
ตั้งแต่ ห้า เมษายนนี้เป็นต้นไปใครก็ตามที่ขับขี่รถ
ถ้าหากว่าคนขับแล้วคนนั่งไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
โดนจับปรับทุกคนไม่มียกเว้นนะครับ
คราวนี้มาดูเรื่องของค่าปรับครับ
ในเรื่องของค่าปรับเนี่ยนะครับเมื่อถูกปรับแล้ว
หากใครไม่ยอมไปจ่ายค่าปรับภายใน สามสิบ วัน
จะไม่ได้รับการต่อทะเบียนภาษีรถประจำปี
และถ้าหากว่าใครไปจ่ายช้ากว่า สามสิบ วัน
ต้องเสียดอกเบี้ยค่าปรับเพิ่มตามจำนวนวันที่ล่าช้า
คำสั่งหัวหน้าคอสชอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
มาตรการเพิ่มความปลอดภัยในรถโดยสารสาธารณะนะครับ
ที่กำหนดให้ติดตั้งอุปกรณ์แก้ไขปรับปรุงตัวรถ
เพื่อความปลอดภัยเช่นเพิ่มขนาดหน้าต่าง
ปรับปรุงพนักพิงเบาะหลังให้พับได้

กำหนดจำนวนที่นั่งผู้โดยสารไม่เกิน สิบสาม ที่นั่ง
และระบบการทำงานของเครื่องบันทึกข้อมูลการเดินทางของรถ
หากไม่ปฏิบัติตามปรับวันละไม่เกิน ห้าพัน บาท
ให้มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
หวังที่จะทำให้อุบัติเหตุช่วงสงกรานต์เนี่ยลดลงให้ได้นะครับ
และก่อนหน้านี้คอสชก็ออกมาตรการคุมเข้มในช่วงเทศกาลต่างๆไปแล้ว
แต่ก็ยังได้ผลไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ

โดยเฉพาะทางตรงระยะยาว
ตั้งจุดตรวจร่วมในเส้นทางรองด้วย
พร้อมกับจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะ
ให้รถตู้โดยสารเข้าสถานีขนส่ง
แต่ก็ไม่สามารถควบคุมการทำรอบแข่งกับเวลาของคนขับได้
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุกลายเป็นโศกนาฏกรรม
อย่างที่เราได้ทราบแล้วก็เห็นข่าวกันไปก่อนหน้านี้

นอกจากนี้ย้อนไปดูเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หัวหน้าคสช.ออกคำสั่งเรื่องมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแข่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์
โดยห้ามไม่ให้มีการรวมกลุ่มหรือมั่วสุมในลักษณะหรือโดยพฤติการ

โดยให้เจ้าพนักงานที่สามารถยึดรถได้ทันที
และหากพบว่าเด็กและเยาวชนมั่วสุมแข่งรถ
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องถูกเรียกตัวมาทำทันบนและเรียกเงินประกันไว้ด้วยเป็นเวลา สอง ปี
หากทำผิดซ้ำพ่อแม่ผู้ปกครองถือว่ามีความผิดด้วย
ให้ริบเงินประกันเป็นของกองทุนคุ้มครองเด็กตามกฎหมายว่าด้วยความคุ้มครองเด็กนะครับ